คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
สวัสดีหน้าฝนที่ตอนนี้ความกังวลในเรื่องของโควิดเหมือนจะกลับมาอีกแล้ว
ความกังวลที่มีมากขึ้นเอ๊ะตอนแรกบอกว่าจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ตอนแรกบอกว่าเราน่าจะถอดหน้ากากได้ในบางสถานที่ตอนนี้ใส่ไว้แน่นๆดีที่สุดนะคะ
เพราะเหมือนว่าคนนั้นก็ติดคนนี้ก็ติดบางคนบอกว่ารอดมาทุกซีซั่นเลยอะ
คนนี้ไม่รอดเอานะหวังว่ายังไงก็ตามร่างกายเราน่าจะแข็งแรงมากพอนะคะ
ติดก็ขอให้มีอาการน้อยแล้วก็ขอให้แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ใครก็ตามยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นไปฉีดซะหน่อยก็ดีค่ะ
วันนี้เหมือนเรารู้จักเขาน้อยมากและเขาก็ช่างรวดเร็วว่องวัยจริงเลยนะคะ
ในการพัฒนาตัวเองตอนแรกเหมือนว่าน่าจะบ๊ายบายกันแล้ว
ในที่สุดก็กลับมาให้กังวลอีกนะคะเดินหน้ากันต่อไป
ด้วยร่างกายและหัวใจที่แข็งแรงถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
ความรักมันรบกวนหัวใจจังเลยอะส่งคำถามมาแถวนี้
มันมีคำถามที่หลากหลายมากจริงๆนะคะขอบคุณความไว้วางใจที่
อยากจะเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้พี่อ้อยฟังแล้วก็ติดตามฟังกันได้แบบนี้ทุกอาทิตย์ค่ะ
ลองมาดูคำถามของวันนี้กันนะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะชื่อมีนค่ะ
มีนอายุสามสิบสามปีตอนนี้มีปัญหาคาใจอยากจะขอความเห็นจากพี่อ้อย
มีนเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยสมหวังความรักเลยเวลามีใครมาจีบ
คุยไปสักพักมีนมักจะไปรู้ความลับของคนที่เข้ามาจีบเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นมีเมียแล้วหวังจะฟันรวมถึงหวังยืมเงิน
ซึ่งพอมีนรู้ก็จะรีบตีตัวออกห่างซึ่งมันไม่รู้ว่า
เพราะลักษณะของมีนดูหลอกง่ายหรือยังไงคะทำไมคนที่เข้ามาถึงมาเพื่อหลอกเรา
แต่สิ่งนี้ยังไม่เท่าอีกปัญหาที่ทำให้เรากลัวความรัก
คือเวลามีนไปชอบใครก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกความรู้สึกไป
สุดท้ายต้องพบกับความผิดหวังทุกคนปฏิเสธแบบสุภาพ
แต่มันก็ทำให้เราเข้าหน้าเขาไม่ติดทำให้มีนไม่มั่นใจและกลัวผิดหวัง
ดังนั้นเนี่ยหลังๆเวลาชอบใครมีนจะทำตัวนิ่ง
ไม่มีใครรู้ว่าเรารู้สึกยังไงเพราะเราไม่ยอมแสดงออกค่ะ
จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้มีคนคนหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิตของมีน
ใช้คำว่ากลับเข้ามาเพราะเขาวนเวียนอยู่ในชีวิตของมีนมานานเป็นสิบปีแล้ว
เรารู้จักกันตั้งแต่ที่ทำงานที่แรกค่ะ มีนกับเขารู้จักกัน
วันนั้นเนี่ยเรานั่งติดกันด้วยนิสัยเขาเป็นคนคุยสนุกมุกแพรว
ทำให้เราสนิทกันอย่างรวดเร็วเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงถึงสูงมาก
เอาตัวเองเป็นที่ตั้งใส่ใจในเรื่องของตัวเองเป็นที่หนึ่ง
อะไรก็ตามที่เขาไม่ชอบไม่สนใจเขาจะปล่อยผ่านทันที
ที่สำคัญเขาไม่ชอบการเอาใจใคร แหมฟังแค่นี้ยังรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วหนูจะจะเดินหน้ากับเขาไหวไหมเนี่ย
อีกอย่างเขาไม่ค่อยชอบฟังปัญหาหนักๆของใคร ซึ่งด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเขามานาน
การปฏิบัติตัวกับเราก็เป็นอย่างที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ แต่จะดีหน่อยคือเขาจะรับฟังเรื่องราวของความรักของมีนนะ
และมักจะตบท้ายด้วยการด่านิดๆจิกกัดหน่อยๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในการพูดคุยกันของเรา
จนกระทั่งเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานคนละที่ การติดต่อกันกับเพื่อนๆคนอื่นก็น้อยลง
แต่กับเพื่อนคนนี้เราไม่เคยหยุดการติดต่อกันเลยค่ะ
มีนเคยถามเขานะคะว่าเขาเคยคบใครหรือเปล่าเพราะตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เห็นเขาพูดเรื่องความรัก
หรือว่าแนะนำแฟนให้รู้จักเลยเขาก็ตอบว่าก็มีนะมีคบมาบ้างแต่เขาไม่ชอบออกสื่อ
ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยมีใครรู้ มีนเลยบอกว่าถ้าฉันมีแฟนและแฟนทำเหมือนมีนไม่มีตัวตน
รับรองไม่เกินสามเดือนมีนเลิกแน่ซึ่งเขาก็บอกว่าเอาไว้วันไหนมีนมาเป็นแฟนเขา
ค่อยมาพูดประโยคนี้นะอะอันนี้มีหยอดหรือเปล่าคะเนี่ย ซึ่งครั้งนั้นเราคุยกันไม่ได้จริงจัง
เมื่อปีที่แล้วผู้ชายคนนี้เริ่มไม่ค่อยติดต่อมีนหายไปจากวงจรชีวิตของกันและกัน
อยู่ดีๆเมื่อสองเดือนก่อนส่งข้อความมาทักทายว่าหายไปเลยนะไม่เคยคิดถึงกันเลยอะดิ
เราก็งงเราหายไปตอนไหนเราอยู่ที่เดิมนะหลังจากทักกันในวันนั้นเขาก็นัดเราไปเที่ยวไปกินข้าว
ปกติแต่ก่อนนี้เนี่ยเราจะเจอกันสองเดือนครั้งแต่ตลอดเวลาตั้งแต่ตอนที่เขากลับมา
เขาชวนมีนไปไหนมาไหนทุกอาทิตย์และที่แปลกไปมากกว่าการเจอกันทุกอาทิตย์คือเขาจะมารับมาส่งมีนตลอด
เราอยากไปไหนอยากทำอะไรเขาก็จะทำตามใจเราตลอดค่ะซึ่งแต่ก่อนไม่เคยเป็น
ทุกอย่างที่มีนอยากทำเขาไม่เคยอิดออดเลยค่ะพี่อ้อยคะแต่ที่น่าแปลกมากที่สุดคือ
ทุกครั้งที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันเขาจะอัพรูปคู่ของมีนลงโซเชียลเสมอ
ซึ่งอันนี้เพื่อนที่รู้จักเราค่อนข้างฮือฮา เพราะเขาไม่เคยถ่ายภาพกับผู้หญิงคนไหนสองคน
คือไม่ถ่ายภาพสองต่อสองอะนะคะลงโซเชียลติดกันทุกวีคขนาดนี้ไปไหนทำอะไร
มีนแชร์อะไรในลงในโซเชียลเขาก็จะแชร์ตามให้รู้ว่าเราไปด้วยกันนะ ทุกอย่างมันเลยดูผิดปกติไปจากที่เขาเป็น
ทำให้มีนงงไปหมด มีนเคยถามว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ตามใจเก่งจังวะ เขาก็บอกว่าเขาเลือกคนตามใจ
และทำให้มีนสงสัยว่าเขาคิดยังไงกับมีนกันแน่
มันไม่ใช่แค่มีนคนเดียวที่คิดนะคะพี่
ซึ่งมีนก็ตอบใครไม่ได้เพราะมีนไม่กล้าถาม

ว่าเคยผิดหวังมาก่อนเวลาที่เราเป็นคนเริ่มต้นความสัมพันธ์ก่อน
นกลัวว่าถ้าเราถามอาจจะต้องผิดหวังอีกรอบ
และที่สำคัญเขาคือเพื่อนสนิทที่ตอนนี้มีนเองกำลังคิดไม่ซื่อกับเขา
มีนกลัวว่าถ้าถามและผิดหวังเข้าหน้ากันไม่ติด
มีนก็อาจจะเสียเพื่อนไปอีกคนหนึ่ง
ดังนั้นบีเลยอยากถามความเห็นจากพี่อ้อยค่ะในฐานะคนนอก
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพี่อ้อยจะคิดเข้าข้างตัวเองแบบมีนไหม
และมีนควรทำยังไงต่อไปดีคะเพราะตอนอยู่ด้วยกัน
เขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะพูดเรื่องนี้ออกมา
นอกจากปฏิบัติที่ดูเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน
พูดตรงๆนะน้องมีน จะบอกว่าอย่าคิดมากมันก็ยากที่จะไม่คิดจริงๆแหละ ที่สำคัญนะตอนนี้นะคะไม่ว่าเขาคิดยังไงแต่น้องมีนมีใจ
ไปเรียบร้อย คือถ้าไหวพี่อ้อยอยากให้น้องใช้เวลาดูใจให้นานก่อน
จะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจภายหลังซึ่งนานกว่า
แต่ถ้าอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงจริงนะพี่อ้อยว่าถามได้
และไม่จำเป็นต้องถามตรงๆด้วยก็อ้อมๆสักนิด
อาจจะทำให้เรารู้ก็ได้นะคะว่าเขาคิดยังไงกันแน่จากคำตอบของเขา
เช่นเช่นเช่น เฮ้ยมารับมาส่งเราขนาดนี้เนี่ยใครจะกล้าจีบฉันน่ะ
ถ้าฉันขึ้นคานรับผิดชอบด้วยนะ อ่า หยอดหยอดเขาบ้างเหมือนกัน
ทีเล่นแต่เอาจริงค่ะ แล้วดูปฏิกิริยาว่า
เขาจะแสดงออกหรือว่าพูดอะไร คนเรานะคะถ้าเขาอยากจีบจริงจังนะ
ได้ยินแบบนี้เขาต้องแสดงอาการอะไรบ้าง
แต่ถ้าเขายังเนียนมึนก็ไม่ต้องเร่งรัดค่ะ
ยังมีอีกหลายจังหวะที่ถามได้ แต่ไม่อยากให้น้องรีบมากไป
ความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาและเชื่อเถอะ
คนเราถ้ารักกันมากนะอยากบอกรักทั้งนั้น
อยากแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะกลัวคนจะมาทับที่ไงยิ่งตกหลุมรักคนใกล้น้องมีน
มันจะเหมือนยิ่งห่างไกลบอกรักก็ไม่กล้า
บอกลาก็กลัวตัวเองทำใจไม่ได้
อยากเป็นเพื่อนที่อยากให้เขาเลื่อนเป็นแฟนแต่เขาก็ไม่เลื่อนสักที

ต่อให้โลกยุคนี้มันพุ่งไปไกลแค่ไหนก็ตามนะคะ
ผู้ชายก็ยังเคลื่อนตัวในความสัมพันธ์ได้ง่ายกว่าผู้หญิงอย่างเรา
หาว่าพี่หัวเก่าก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่อะค่ะ
การบอกรักอยากให้เขารับรู้ไม่ได้แปลว่าเขาจะรับรักเสมอไป
และส่วนใหญ่ที่เคยเห็นนะคะไอ้ก่อนบอกรักน่ะยากแล้ว
บอกไปแล้วยากกว่าเยอะเลยถ้าใจตรงกันอันนี้ดีไปค่ะ
แต่ถ้าไม่ก็ไม่รู้จะมองหน้ากันยังไงดี
อีกอย่างพี่ก็ไม่อยากให้น้องเอาความเจ็บปวดครั้งที่ผ่านมา
คนนั้นมีเมียแล้วคนนี้หวังจะมาฟัน
จริงมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะธรรมดาคืออะไร
เราก็ต้องคัดกรองไปเรื่อยมันไม่มีใครหรอกเจอปั้ง
ใช่แสนดีรักกันนานเป็นสิบปียี่สิบปี

ยังไงก็ตามสิ่งที่เจอและที่พี่อ้อยบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือ
น้องก็ต้องคัดกรองแบบนี้คนนี้จริงใจหรือเปล่า
คนนี้ใช่นะแต่ทำไมดูมีอะไรลับลมคมใน

ถ้ามองว่าเป็นเรื่องโชคดีก็โชคดีนะคะที่มีนจับได้ก่อน
ถูกไหมอย่าคิดว่าการจับได้ก่อนของเรา
ต้องเอามาทุกข์ทรมานใจว่าทำไมเหรอหน้าอย่างฉันมันหลอกง่ายเหรอ

วันนี้จำนวนประชากรเห็นแก่ตัวเยอะค่ะพูดตรง
และบางคนชอบเอาหัวใจของเราไปเล่น
ดีแล้วที่มีนใช้เวลาในการคัดกรอง
พี่ว่าเรื่องนี้อย่ามองว่าเอ้ยฉันมันแย่จังเลย
ทำไมถึงถูกหลอกทุกครั้งคนละเรื่องกัน

แล้วเดินหน้าคว้าใครสักคนเข้ามาในชีวิต
เพื่อให้พ้นกับวิถีชีวิตแบบคนโสด
คือจริงแล้วเนี่ยมันจะโหดร้ายกว่ามากนะคะ
ถ้าบังเอิญว่าโสดก็แค่เหงาไง
แต่น้องดันไปคว้าเอาคนที่ไม่ใช่เข้ามา
เพื่อจะแก้เหงาสุดท้ายเศร้าไม่เลิก

ที่สุดค่ะเราก็แค่เพิ่มสถิติอกหักครั้งใหม่ให้กับตัวเอง
จะเลือกเอาความรักของเราไปผูกใครเอาไว้
คนคนนั้นต้องคัดมาอย่างดีค่ะ
เลือกได้ไม่สวยก็ต้องเลือก

มีคนเยอะมากเลยที่รู้สึกว่าโอ๊ยพี่ได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
ไม่นะความสุขของเราเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ

ไม่ได้ไปร้องขอความรักเหลือจากใครนี่นา
แค่ซื่อสัตว์กับความรู้สึกของตัวเอง
ถ้าต่างคนต่างใช่ก็เดินหน้าต่อไป

ความรักมันก็จะวนประมาณนี้แหละค่ะ
บอกรักแล้วอ้าวเขาบอกว่าเราไม่ใช่

เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไม่ต้องอึดอัดใจ

และฉันแค่ซื่อสัตว์กับความรู้สึกของตัวเอง

มันไม่ได้เป็นยุคแห่งการที่
ผู้หญิงเคลื่อนตัวก่อนและต้องถูกตำหนิค่ะ
ซื่อสัตว์กับความรู้สึกของตัวเอง

ทุกครั้งเลยตั้งแต่นี้ไปไม่บอกดีกว่า มันอยู่ที่คน มันไม่ได้
อยู่ที่ว่ามันต้องใช้หลักสูตรนี้เสมอไปและเชื่อเถอะไม่มี
ไหนใช้ได้กับทุกความรักนะคะกับเพื่อนสนิทคนที่น้อง
คิดไม่ซื่อคนนี้วางตัวดีๆพี่อ้อยว่าป่านนี้เขารู้แล้วล่ะ
ว่าน้องรู้สึกกับเขายังไงเวลาผู้หญิงมีใจดูไม่ยาก
ไประยะระยะเอ้ยให้ฉันอยู่ข้างบ่อยเดี๋ยวเธอไปจีบ
ใครเนี่ยเขาจะเข้าใจผิดเอานะ เฮ้ยฉันเนี่ยเพื่อนนะไม่
ใช่แฟน ถึงได้บอกไงคะ ไม่ต้องถามอย่างจริงจัง แค่ยิง
คำถามอ้อมๆดูคำตอบดูปฏิกิริยาก็พอจะรู้แล้วว่ามี
หวังหรือไม่มีหวัง สดโสด นานๆมาทีขอให้คนนั้นเป็นคนดี
นะคะอย่ามาแบบถี่ๆแต่ไม่จริงใจ และยังไงก็ตามพี่อวยพร
แล้วกันขอให้เขารู้สึกดีกับเราอย่างที่เรารู้สึกดีกับ
เขาชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ใช้เวลาค่ะแค่อย่างเดียวอย่าชิง
ลดคุณค่าในตัวเองนะคะอันนี้ความเห็นพี่อ้อยนะมีนนะเชื่อ
ไม่เชื่อแล้วแต่หนูเพียงแต่พี่แค่รู้สึกว่าไม่แปลกถ้าน้อง
จะยิงคำถามอ้อมๆและไม่แปลกเช่นกันถ้าบังเอิญว่าน้อง
ผิดหวังความรักครั้งนี้ ไม่เป็นไรค่ะเราเองก็มีสิทธิ์
เลือกไม่ได้ว่าเราจะต้องรอใครสักคนมาเลือกอยู่ตลอดเวลา
คุณค่ามันต่างกันนะคะใครก็ตามมีคำถามส่งมาถามกัน
ได้คุยกันได้แชร์ประสบการณ์ได้หรือแม้แต่บางคนอาจจะฟัง
แล้วเอ้ยไม่นะพี่หนูมองไปอีกแบบนึงก็ส่งเข้ามาคุย
ร้อมกันกับดีเจพี่อ้อยเจอกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร